คุณผู้ชมครับเรามาเปลี่ยนอารมณ์หน่อยแล้วกัน
หลายคนดูข่าวอาจจะเศร้าไปวันนี้วันจันทร์ด้วยนะฮะ

ไปตกกุ้งกันหน่อยแต่ว่าเขามีข้อแม้
ใครจะตกกุ้งในวันนี้นะ

คุณต้องเป็นชายแท้และต้องแต่งเป็นผู้หญิงเท่านั้น

นี่โอ้โหใส่วิกใส่เดรสสีดงสีแดงเต้นกัน
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นผู้ชายแท้ทั้งหมดนะฮะ
ก่อนหน้านี้บ่อตกกุ้งมักจะมีปัญหาเรื่องโคโยตี้
เออไม่ต้องมาเดี๋ยวพี่เต้นเอง
นี่บรรยากาศก็คึกครื้นนะครับคุณผู้ชม
ประมาณนี้แหละหนุ่มทั้งหลายแหละ
นะฮะหนุ่มลุงลุงน้าทั้งหลายแหละ
ไปแข่งขันกันคนนี้ลุงแล้วนะ

อยู่ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรี

เรียกลูกค้าซะหน่อยแต่มีกติกาที่ว่า

คุณต้องเป็นชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น

แต่ลูกค้าเนี่ยสิก็กล้ามาเนอะ

คุณต้องเป็นชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แล้วคุณต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงเท่านั้น

เมีย เมียนะเนี่ยเออ

รางวัลเขาสองพันเขาไม่ได้แคร์หรอกนะนะ
มีสองพันไปถึงหนึ่งหมื่นบาทนู่นแหละครับ

เขาบอกว่าเอออยากให้มันแบบเป็นกิจกรรมสนุกอะ

มันไม่ได้อยากจะให้ไปบูลลี่หรือว่าเป็นดราม่า
คืออยากให้มันเป็นแบบเรื่องของสนุกสนานคึกคัก
แล้วก็เป็นกิจกรรมการตลาดที่เขาหวังจะสร้าง
หนุ่มเขาก็ชอบไปตกกุ้งอยู่แล้ว

ลองแต่งเป็นผู้หญิงซิเปิดเพลงเต้นเองซิโคโยตี้
ไม่ต้องมาตกไปเต้นไปอะไรแบบนี้
สนุกสนานคลึกคลื้นแปลกและแตกต่าง

ผู้ชายข้างดิฉันชอบตกกุ้งไหมคะ?

แต่ง เกรงใจคุณผู้ชมเขาเดี๋ยวจะไปทำงานกันไม่ได้